มีเจ้าหน้าที่ที่เขาช่วยกันตัดกิ่งไม้
เพื่อสำรวจพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยว
ในพื้นที่ที่จังหวัดเลยนะฮะ
ที่ ภูบ่อบิต

นี่ถ่ายคลิปวีดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวไปด้วย

ตอนที่ตัดตัดอยู่เนี่ยแล้วเขามาดูคลิปกันตอนหลัง
เห็นไหมเห็นไหมตรงวงแดงอะ

หน้าของใครอะไรยังไงมาอยู่ตรงนี้
เป็นวิญญาณเป็นผีอะไรยังไงหรือเปล่า

วัยหกสิบแปดปีหรือว่าลุงแว่น

เป็นผู้บุกเบิกแล้วก็ดูแลพื้นที่ภูบ่อบิตนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเลย

เขาเรียกภูบักโง่น
อยู่ที่ตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ

ด้านหลังของคนที่ตัดกิ่งไม้ตรงนี้เนี่ย
ที่เขาบอกว่าโอ้โหถ่ายติดวิญญาณหรือเปล่า
ลักษณะคล้ายเป็นดวงตาจมูกปากคนแบบนี้เลยนะครับ

นะตรงเนี้ยแยกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ
ถ้าดูไกลนี่จะชัดนะครับ

ไม่ค่อยเหมือนแต่ว่าถ้ามองจากไกลเข้าไปเนี่ย

หรือท่านอาจจะมองว่าดูใกล้เหมือนกว่าก็ไม่รู้
ผมก็นี่ผมดูสี่ตานะคุณเขียนมาสอนใส่แว่นดูเลย
อืมลุงแว่นกับชาวบ้านนะครับ

แว่นบอกตรงนี้เลยนี่หินก้อนนี้เลย
นี่ตามลุงมาเดี๋ยวลุงชี้ให้ดู
นี่เห็นไหมนี่ฮะลุงก็ชี้
เข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนะครับก้อนหินวันนี้เนี่ย
จะเห็นชัดกว่าในคลิปที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เพราะกิ่งไม้ตัดออกไปหมดแล้วเออลักษณะมันก็
เป็นหลุมของหินนะนะใช่เหมือนมี
ร่องตาจมูกปากอะไรพอดีตรงนี้นะครับ
ถ้าเทียบกับภาพจุดเดียวกันแต่ถ่ายคนละวัน
ตำแหน่งที่คล้ายดวงตาคล้ายจมูกคล้ายปาก
ภาพแรกถ่ายไกล
มันก็เลยดูเหมือนกับเป็นเงาของก้อนหินหรือเปล่า
เป็นเงาพุ่มไม้หรือเปล่าตอนที่พุ่มไม้ยังไม่โล่งมาก
อันนี้เราตั้งข้อสังเกตเองนะครับ เดี๋ยวฟังลุงแว่นกันแล้วกัน ค่ะ
พัฒนาภูเขาลูกนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับก็เลยผมก็เลยพาชาวบ้านทำทางไปเลาะตีนภูเขาไปเพราะว่ามีถ้ำเป็นร้อยๆถ้ำอยู่นะครับเลยก็เลยทีนี้โดยบังเอิญหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับเราไปไปเจอลักษณะเป็น
ภาพ ผมก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอออกมาโดยผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พอผมมาลงในเฟซเห็นเขาทักมาเป็นรูปวงกลม ผมก็เอ้าอะไรแปลกใจ ผมก็ตกใจ ผมก็แบบว่า ประหลาดใจนะครับคือ

ตามความรู้สึกของผมนะครับที่สัมผัสได้ก็คือ

เราจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
คือเขามายินดีด้วยกับเรา
แว่นยืนยันไม่ได้มีการตัดต่อภาพ

เป็นภาพที่ถ่ายตอนที่ไปสำรวจธรรมชาติ

อยู่ในพื้นที่ภูบ่อบิตที่จังหวัดเลยฮะ

ช่วงถากถางกันก็เลยเห็นภาพนี้ขึ้นมา